อีกเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ
เป็นพระลูกวัดท่าแดงนครนายกท่านขับรถกระบะขับเองเลยนะคะ
แล้วเสียหลักไปพุ่งชนรถจักรยานของสองแม่ลูก
ซึ่งสติไม่สมประกอบก็ทำให้หญิงชรา
ซึ่งเป็นผู้เป็นแม่เสียชีวิต
ส่วนหญิงสาวที่เป็นลูกก็บาดเจ็บนะคะ
อุบัติเหตุไม่คาดฝันครั้งนี้เกิดขึ้นที่ถนนสุวรรณสอน
บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนคือนางพัชรีมูลกูล
อายุห้าสิบสี่ปีสภาพคือขาหักทั้งสองข้าง

นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้บาดเจ็บแขนหักอีกหนึ่งคน
คือนางสาวสุมาลีมูลกูลอายุยี่สิบปี
ทางทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงก็ไปช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลปากพลีค่ะ
จากการสอบถามพระปรีชาเครือบุญอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นพระลูกวัดท่าแดงและก็เป็นคนขับรถกระบะด้วยเนี่ยนะคะ
ก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุท่านก็ขับรถออกจากวัด
ไปส่งเอกสารตามวัดต่างต่างค่ะก็ขับมาเนี่ยใช้ความเร็วปกติ
และใช้เส้นทางเส้นนี้มาเป็นประจำแต่พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
รถมันเสียหลักค่ะทำให้ไปพุ่งชนรถจักรยานของสองแม่ลูก
จนเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้นนะคะ ส่วนนายชัยวัฒน์บ้านใหม่
อันนี้เป็นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะเขาก็เล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุ
เขาออกกำลังกายอยู่ในสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้กัน
จากนั้นได้ยินเสียงรถชนดังสนั่นเลยก็เลยรีบวิ่งออกมาดู
พบว่ารถกระบะเนี่ยชนเข้ากับรถจักรยานและมีผู้บาดเจ็บ
เขาก็รีบเข้าไปช่วยเป็นคนแรกเลยนะคะแล้วก็ประสานให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
มาช่วยเหลือมารับตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อไปค่ะ ส่วนชาวบ้านที่เขาอยู่ในละแวกนี้
เขาบอกว่าแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขาสติไม่สมประกอบนะคะอาศัยกันอยู่เพียงแค่สองคน
ฐานะก็ยากจน โดยส่วนใหญ่ก็ไปรับจ้างทำงานในตลาดท่าแดง
เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพก่อนที่จะมาเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดนี้ขึ้นค่ะ